เช้าแบบนี้มาเติมความหวานกันหน่อยนะคะสำหรับคู่รักรุ่นใหญ่นิโคเทริโอแล้วก็หนุ่มสอนรามนะคะ
คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีอุปสรรคเรื่องราวความรักมา
แต่ว่าล่าสุดทั้งคู่จับมือกันเหนียวแน่นฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็มีการโพสต์รูปภาพรูปคู่ลงในอินสตาแกรมแบบรัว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

ไม่มีแคปชั่นใดๆและก็ยังมีการลบรูปคู่กับพี่หนุ่มสอนรามออกคนที่ตกอกตกใจไม่น้อยไปค่ะ
พี่หนุ่มสอนราม คุณเชื่อไหมว่าเป็นบรรดาแฟนคลับนี่แหละ ที่ ส่งความห่วงใยรีบเข้าไปสอบถาม ถามไปถึง ไอ จี ของพี่หนุ่มสอนรามกันเลยที เดียว อืมค่ะเออ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็โอ๊ยดูเหมือนสถานการณ์ก็จะ happy